สำหรับกรณีวิวาทะสสพักพลังประชารัฐคุณปรินาไกรคุป
จากที่มีการไลฟ์เฟซบุ๊กซึ่งลักษณะเหมือนจะพาดพิงโฆษกพรรคอนาคตใหม่
ก็คือคุณช่อพันนิกาวานิสคือในข้อความที่เขาไลฟ์เนี่ยนะคะ
มันมีคำคำนึงที่เขาเรียกว่าอีช่อ
แล้วก็หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะแบบนี้เป็นการพาดพิงหรือเปล่า
ทีนี้เขาบอกว่าคำนี้เป็นคำภาษาถิ่นของชาวราชบุรี
เขาเป็นคนราชบุรีที่เอาไว้เรียกคนที่ไม่มีวินัย
ไม่เคารพกติกาหลายคนก็ตั้งคำถามว่า
คำนี้เป็นภาษาถิ่นจริงๆเหรออะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไป
ฟังเสียงคุณปารีณาก่อน อีช่อเนี่ยมันเป็นคำคล้ายๆกับคำเรียกกันเล่นๆคำเปรียบเปรยถึงคนที่ไม่รักษากฎระเบียบนะคะ อย่างแถวบ้านถ้าเขาคุยกันก็อีช่ออย่างเงี้ย คือไม่รักษากฎระเบียบเนี่ยค่ะ คือเป็นคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ ก็จะเรียกกันอย่างนี้นะคะเป็นคำนิยามที่มีมานานมานานแล้วหรือว่าเพิ่ง นิยามขึ้นคะ เรียกเรียกกันนานแล้วค่ะ ถ้าเกิด
ฉันทำผิดกฎหมายหรือทำอะไรได้ไม่ดี
ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับดิฉัน

ดิฉันทำถูกต้องตามรัฐมนูลตามกฎหมายทุกอย่าง

อีช่อทำในรัฐสภานั้นไม่ถูกต้อง
ดิฉันเป็นเหยื่อของโซเชียลมีเดียนะคะ

ก็จะช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะว่าก็แจ้งความนะคะ
พูดใน ตอนแรก เหมือนเหมือนจะเหมือนจะโอเค นะแต่ท่อน หลังๆนี่ แปลกๆเหมือนกันนะ อี ช่อเนี่ยมันเป็น คล้ายๆกับเดี๋ยวนะเรียกกันเล่นอันนี้ไม่
อันนี้ไม่ได้ย้ำนะคะแต่ว่าแค่ที่บอกว่า
แต่สิ่งที่อีช่อทำในรัฐสภา ในรัฐสภามีช่อเดียวนะ นั่นสิ

เนี่ยมันก็ถูกโยงก็กลับไปที่คุณพันนิกา
แต่พอบอกว่าอีช่อในรัฐสภาคือมันเข้าใจไปได้ในทิศทางเดียว
ว่าก็ในรัฐสภามีคนชื่อช่อคนเดียว

อันนี้เป็นแค่ช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ของนางสาวปรินาไกรคุบ
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ที่เห็นข้างเนี่ยคือคุณพ่อนะนายทวีไกรคุปอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
อย่างที่บอกว่าเรื่องราวมันเริ่มต้นจากการไลฟ์เฟซบุ๊ก

จนมันกลายเป็นประเด็นให้สังคมเข้าใจว่าไปพาดพิงถึงนางสาวพันนิกาวานิช
สสบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่แล้วก็เป็นโฆษกของพักอนาคตใหม่ด้วย
ย้ำว่าคุณปารีนาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงนางสาวพันนิกา
แต่ยอมรับว่าตั้งใจสอนมวยนักการเมืองรุ่นน้องเกี่ยวกับข้อบังคับการประชุมสภาค่ะ
แล้วก็บอกได้ว่าก็ถ้าเกิดคุณช่อพันนิกาจะรู้สึกกินปูนร้อนท้องเจ็บแสบซวงถึงคำนี้ก็ช่วยไม่ได้
ทีนี้ไปถามนางสาวพันนิกาหรือคุณช่อบ้าง
ตอนที่เขารู้เรื่องนี้คำถามแรกเขาถามว่าอะไร

พอถามเล่าเรื่องราวไปคุณช่อบอกว่าไม่ขอตอบโต้เรื่องนี้ก็แล้วกัน
เชื่อว่าเรื่องนี้มันคงไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับใครได้หรอก
ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าพักอนาคตใหม่เนี่ยมันเป็นพักเกิดใหม่ไง
แล้วก็เป็นสอสอหน้าใหม่ทั้งหมดด้วย
มีการบ้านที่พักต้องทำอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอภิปรายในสภา

ซึ่งเป็นงานสำคัญของประเทศชาติ

เรื่องนี้คงไม่ได้สามารถสร้างความเสียหายให้ใครได้นะคะ
แต่ว่า ช่อก็ยังมองว่าทำการเมืองสร้างสรรค์เนี่ย
เราควรทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะนะคะ
พอมันเกิดกระแสแบบนี้แล้วเนี่ย
ต่อไปถ้าเจอกันในสภา

หรือจะเชิดใส่กันเลยจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยชอบ

เราเข้าไปไม่ใช่ด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว

หรือว่าต้องแก้อะไรนะคะ
คิดว่ามันก็เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของแต่ละคน
ที่จะพูดเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน

นี่ช่อคิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย

แต่ฝ่ายที่พูดออกมาเนี่ยเต็มเลย
อ่าชัดเจนนะเขาชี้แจงแล้วว่าก็เขา

เพียงแต่ว่าในคำพูดที่พูดออกมาเนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมสงสัยเหมือนกันไหมคะว่า
ตกลงแล้วไอ้คำว่าอีช่อเนี่ย
มันเป็นภาษาถิ่นจริงไหม หาคำตอบมาให้ อะศาสตราจารย์พิชาญล้อมเพ็งแก้ว จริงไหมล่ะ เออ
ปราดท้องถิ่นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาวัฒนธรรมและวรรณคดีกลางพูดถึงคำว่าอีช่อเอาไว้ค่ะ
โดยบอกว่าไม่เคยได้ยินคำว่าอีช่อว่ามีความหมายเปรียบเปรยหรือตำหนิผู้ไม่มีวินัยแต่อาจมีคำว่าช่อที่เขียนด้วยฉอฉิ่งไม้โทออ่าง
ที่มันมาจากคำว่าช่อโกงที่มีความหมายว่าช่อโกงนั่นแหละ ช่อโกงช่อฉน
แต่กระนั้นก็ไม่เคยเห็นอีช่อที่เขียนแบบนี้อีกเหมือนกัน
ทีนี้ดูกระแสในโลกโซเชียลกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
มีความเห็นต่อคำพูดนี้หลากหลายมาก
คนบอกว่าเป็นคำไม่สุภาพหยาบคาย
พ่อแม่ไม่เคยสอนให้ใช้เรียกคนอื่นค่ะ
ไม่ควรเรียกคนที่ไม่สนิทจากคนราชบุรีโดยกำเนิด

บางคนก็มาบอกอีกว่าผมเนี่ยเกิดที่ราชบุรีและวันนี้ก็ยังอยู่

อีกคนนึงบอกเป็นคนลาดลีเหมือนกันเกิดมาสี่สิบปีไม่เห็นเคยได้ยิน
แล้วเมื่อสักครู่เห็นไหมมีคนตั้งคำถามบอกว่า
มันเป็นภาษาท้องถิ่นของชาวราชบุรีจริงเหรอ?
บางคนก็โพสต์ข้อความตอบเหมือนกันว่านี่ใครเลือกเขาเข้ามา
อันนี้เป็นความเห็นของของชาวเน็ตนะ
นี่ฉันไม่ได้พูดเองเนี่ยคุณผู้ชมเห็นตามในเฟซบุ๊กเลยเนี่ย
ที่มีการตั้งเพราะว่าหลายคนก็สงสัยเหมือนกันเชื่อแหละว่า

ราชบุรีก็งงครับว่ามันมีคำนี้เป็นภาษาถิ่นตั้งแต่เมื่อไหร่
ปราศท้องถิ่นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาวัฒนธรรมและวรรณคดีกลางก็งงเหมือนกัน
ใครอยากบอกเพิ่มเติมว่ามีหรือไม่มีก็ส่งเข้ามานะเราก็อยากรู้
แต่ก็อย่างที่บอกทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ในการแสดงออกในการพูดอะไรก็ได้แต่ผลกระทบที่ตามมาเราก็ต้องยอมรับ
แล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่เราได้ส่งออกไปเหมือนกันเท่านั้นเอง
สังคมจะตัดสินคุณเองแล้วก็จะมีกฎหมายรองรับคือเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ด้วย